ท่านผู้ชมครับมีกรณีของครอบครัวหนึ่งนะฮะที่เขาติดโควิด สิบเก้า นะครับแล้วสมาชิกที่เหลือเนี่ยต้องไปตรวจนะอันนี้คือคนที่เขาติดโควิด สิบเก้า เนี่ย มี รถมารับโรงพยาบาลมารับไปรักษาแล้วล่ะแต่ที่เขาร้องมาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า พอเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวประชาชื่น ปรากฏว่ามีอยู่คน
ประชาชนหมดอายุ โรงพยาบาลบอกให้คุณไป แก้ไขไปทำบัตรประชาชนไปทำอะไรให้เรียบร้อยก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ตรวจให้ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไปเบิกกับสปสชไม่ได้ ค่ะ อืม ค่ะก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วถ้าคนคนนั้นที่เขาไปตรวจเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วคุณยังไม่ทันตรวจให้เขาไล่ให้เขาไปทำบัตรประชาชนใหม่ ก็กลายเป็นว่าทำให้คนอื่นๆเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า ครับ ครับ

เด็กอายุแปดขวบแล้วก็สิบสี่ขวบรวมอยู่ด้วยนะครับไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งย่านประชาชื่นหกคนนี้ได้ตรวจห้าคนอีกคนนึงก็คือตัวคุณนัทพงเองไม่ได้ตรวจเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปถ่ายบัตรประชาชนมาใหม่เพราะว่าบัตรเนี่ยหมดอายุค่ะไม่สามารถตรวจหาเชื้อโควิด

ทำบัตรประชาชนมาใหม่หรือไม่ก็ไปเอาเอกสารที่ยืนยันว่าบัตรประชาชนของคุณเนี่ยหมดอายุนะฮะแต่จะต้องรอขั้นตอนนู่นนี่นั่นหรือว่าไป
ติดต่ออะไรให้มันชัดเจนว่าไม่ใช่บัตรที่
เป็นบัตรที่ ขาดการใช้งานใช้งานไม่ได้
เป็นไม่ใช่คนจริงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
สำหรับตัวตนของเขาเนี่ยนะฮะ คุณ

โรงพยาบาลไม่ควรจะใจดำหรือว่าคิดแค่เรื่องของ
การจะเบิกเงินหรือเบิกได้หรือไม่ได้
เพราะคนไทยทุกคนเนี่ยมีบัตรประชาชนอยู่แล้ว
เพียงแต่เอาละของเขาหมดอายุบัตรหมดอายุ
แต่มันก็มีเลขสิบสามหลักของบัตรประชาชน

นามสกุลนี้ที่อยู่นี้ใช่หน้าเหมือนเขาหรือเปล่า
ขณะเดียวกันก่อนก่อนเขาคนหนึ่งนะครับ

แล้วหมดเนี่ยหมดน้อยกว่าเขาอีกหมดแค่เจ็ดวัน

บอกให้ไปทำมาใหม่เหมือนกันนะฮะ
เราก็บางทีมันก็ลืมมันกรณีนี้มันลืม

อย่างพวกเนี่ยผมก็คิดว่าเขตจะเปิดพรุ่งนี้โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปทำแล้วเดี๋ยวผมก็ไป
ก็ตกลงนะครับเราก็ไปถามเรื่องนี้กับ
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
รัฐมนตรีอนุทินเนี่ยย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นใครทุกคนที่เป็นคนไทย
ต้องได้รับการตรวจและการรักษาโควิด สิบเก้า
หรือการรักษาพยาบาลแบบไม่มีการแบ่งแยกนะครับ
เหตุผลที่โรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวไปเบิกเงินเบิกงบ
กับสปสชไม่ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ
ท่านบอกว่าเชื่อว่าเป็นเพียงเหตุผลที่เอามาใช้อ้างเท่านั้นนะครับ

ในฐานะที่เป็นประธานสปสชด้วยนะครับสำหรับคุณอนุทิน
หนังสืออนุญาตให้ทุกโรงพยาบาลตรวจประชาชนคนไทย
โดยไม่จำเป็นจะต้องมาอ้างว่าบัตรประชาชนหมดอายุแล้วเบิกงบไม่ได้
คือยังไงเข้าเสี่ยงมาเนี่ยยังไงคุณต้องตรวจ
ยังไงก็มาเบิกกับสปสชได้
ขณะที่วันนี้นะครับคุณนัทพงศ์นะครับเราได้ตรวจสอบไปล่าสุด
ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ
ผอเขตบางซื่อนะฮะผู้อำนวยการเขตบางซื่อนะครับ
ไปเองเลยฮะเอาหนังสือรับรองเนี่ยไปส่งให้โรงพยาบาล
แห่งหนึ่งย่านประชาชื่นด้วยตัวเองเลย
เป็นหนังสือชี้แจงและยืนยันต่อโรงพยาบาลว่า
บัตรประชาชนของเขาแม้จะหมดอายุแต่ก็ยังสามารถใช้เป็นเอกสารทางราชการได้
เบิกเงินเบิกงบกับสปสชได้ตอนนี้ก็ได้รับการตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ